มาว่ากันด้วยเรื่องของร่างทรงที่เราคุยกับคุณผู้ชมไปต่อเนื่องหลายวันแล้วนะคะ
คือมีหลากหลายรูปแบบจริงคุณภาคภูมิ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีร่างทรงที่ถูกตรวจสอบแล้วว่าน่าจะเข้าข่ายหลอกลวง

คือเขาอ้างตัวว่าเขาเป็นร่างทรงของเจ้าพ่อเมืองสุรินทร์
แล้วเขาก็ไปบอกกับเพื่อนบ้านว่าอุ๊ยตอนนี้มีเคราะห์นะ
ต้องสะดอกเคราะห์ต้องจ่ายเงินจ่ายทองอย่างนี้

แค่นี้ไม่พอตัวร่างทรงคนนี้เนี่ยอดีตเคยเป็นพนักงานแบงค์ ครับ
พอองค์ไม่ลงแล้วเนี่ยก็ไปคุยกับคนที่เขาเชื่อศรัทธาว่าตัวเองเป็นร่างทรง

ฝากทีนึงเนี่ยสมมุติคุณฝากร้อยหนึ่งคุณกู้ได้อีกสิบเท่าเลยนะ

คนก็หลงเชื่อแล้วก็ฝากกันมาต่อเนื่องอย่างนี้ค่ะ
หลายปีเลยนะคุณภาคภูมิคือเป็นปีอะ
จนสุดท้ายมา รู้ตัวว่าถูกหลอกนะคะครับ
ก็เลยรวมตัวกันไปร้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
แล้วก็ดำเนินคดีกับคนที่อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงคนนี้ค่ะ

เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายต่อศักดิ์พักวัด
คือนายต่อศักดิ์เนี่ยอ้างตัวว่าเป็นร่างทรง
เป็นร่างทรงของเจ้าพ่อเมืองสุรินหรือว่าเท้าเมืองสุรินทร์

เรียกเงินเรียกทองคนหลงเชื่อ
หมดเงินกันไปรวมแล้วเป็นสิบล้านนะคะ
นายรณรงค์บอกว่านายต่อศักดิ์เนี่ยเป็นอดีตพนักงานธนาคารแห่งหนึ่ง
อกจากเป็นร่างทรงแล้วหลอกให้คนมาหลงเชื่อ
มาทำนายไทยทักหลอกลวงผู้เสียหายให้สะดอกเคราะห์แล้ว
ตัวตนจริงพอหลังจากองค์ไม่ลงเนี่ยนะ
ก็ไปอ้างว่าเนี่ยมาฝากเงินไหม
ฝากสามหมื่นเนี่ยกู้ได้สิบเท่าคือสามแสนนะ
ฝากแสนนึงกู้ได้สิบเท่าเนี่ยกู้ได้เป็นล้านนะ
สามารถช่วยเหลือเรื่องอนุมัติสินเชื่อได้
ได้ด้วยเนี่ยคนก็หลงเชื่อสิคะ
ด้วยความที่ตัวเองเป็นอดีตพนักงานธนาคารนะ
ก็มีความรู้เรื่องขั้นตอนกระบวนการในการขอสินเชื่อ
ไปหลอกคนก็เลยหลงเชื่อเนี่ยค่ะ
แล้วก็เรื่องราวของการสะดอกเคราะห์ก็หลอกเยอะ
หลอกเงินหลอกทองรถยนต์เนี่ยเสียหายกันเป็นโอ้โหสิบล้าน
คนที่ตกเป็นเหยื่อก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
นางสาวคนนพัฒน์แซ่เตีย
เขาขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ
อยู่ที่ซอยพฤกษา สี่สิบห้า แถวแถวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีคนนี้ค่ะ

นายต่อศักดิ์เนี่ยใช้บริการรถจักรยานยนต์รับจ้างกับเธอหลายครั้ง
แล้วก็มารู้ว่าลูกสาวของเธอเนี่ยหนีออกจากบ้าน

เนี่ยลูกสาวโดนของนะที่หนีออกจากบ้านโดนของนะ
ต้องสะดอกเคราะห์แล้วล่ะเนี่ย
แล้วนายต่อศักดิ์ก็สามารถช่วยให้เธอกู้เงินรีไฟแนนซ์บ้านได้

ไงเนี่ยค่ะก็เลยหลงเชื่อ
กู้เงินนอกระบบมา
หมดไปเนี่ยเป็นเจ็ดแสนกว่าบาทอะ

ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีนะคะ

แต่นายต่อศักดิ์เนี่ยได้ประกันตัวออกมาไง

บริการเราเขาจะไม่ใช้คนอื่น

แล้วก็เสียเงินอีกหมื่นห้า อ๋อคือลูกสามีออกจากบ้าน ลูกสามีออกจากบ้านไป แล้วเขาก็มาทักว่า ใช่ค่ะ

ไม่เอกใจเลยค่ะตอนนั้นคือส่วนตัวชื่อ

เชื่อแบบเรื่องเรื่องทรงเจ้าเรื่องนิดหน่อย

ก็คือว่าส่งบ้านหลังนี้ให้หมดก่อนอะไรแค่นี้
เขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมเนี่ยทำงานกรุงศรีนะ
เนี่ยออกไปทำทุกวันนี่แหละแล้วกลับตอนเย็นมาทุกวัน
หนูก็เชื่อเขาบอกเขาขอเงินคืนเถอะ
เอาแค่สักครึ่งหนึ่งก็ยังดี
เราขอแค่คืนสักครึ่งจากหกแสนหกเจ็ดแสนอย่างนี้
เราขอตั้งหกแสนสามแสนก็ยังดี
มาใช้หนี้เขาหน่อยเราจะได้หมดภาระสักทีนึงนะ

ก็คือโดนรถชนอะ
เพราะว่าออกต้องออกมาแล้วไม่หาเงินก็ไม่มีตังค์ใช้

ไหนจะส่งบ้านไหนจะส่งรายวันไหนจะค่ากับข้าวอีก
ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านอีก
นี่แหละภาระทุกอย่างในบ้าน

ขอสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีในเมื่อเขามีตังค์

เนี่ยค่ะ ผู้เสียหายหลายรายเลยคุณผู้ชมครับ
อีกคนนึงค่ะชื่อว่านางเอนะคะ
ก็บอกว่ารู้จักกับนายต่อศักดิ์เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กัน
ต่อศักดิ์ก็อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงเจ้าพ่อเมืองสุรินทร์

หลานอาจจะไม่สบายนะระวังนะ
คราวเคราะห์อาจจะเกิดอุบัติเหตุ
ต้องมาต่อชะตาสะดอกเคราะห์แล้วล่ะ
แล้วโอ้โหสะดอกเคราะห์แต่ละทีค่าใช้จ่ายสองหมื่นนะคะ
หมดเงินไปสองแสนนะคะเนี่ย
นายก้าวหน้าศรีสวัสดิ์คนนี้เป็นในหน้าขายคอนโด
ก็บอกว่าเป็นเพื่อนบ้านกับนายต่อศักดิ์เหมือนกัน
เนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันมาสี่เดือนแล้ว
นายต่อศักดิ์ก็ชอบมาคุยด้วย
อ้างตัวเป็นร่างทรงแล้วก็ทักอีกแล้ว
เนี่ยออฟฟิศมีปัญหานะ

เนี่ยนายก้าวหน้าเขาบอกว่าตัวเองก็ค่อนข้างเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว

อ้าวมีลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วยอะ

ว่าเราจะต้องเปลี่ยนเรื่องห่วงจุ้ยของของออฟฟิศ
พอเราเปลี่ยนตามเขาบอกตามเขาแจ้ง
ก็คืองานมันก็เลยเข้ามาปั๊ว
พอหลังจากที่งานเข้าเสร็จปุ๊บ
เขาก็พาไปที่บ้านแล้วก็เป็นร่างทรง
พอเป็นร่างทรงลงปุ๊บเขาก็จะมาแนะนำนู่นนี่นั่นให้ทำนู่นนั่นเพิ่ม
แล้วเราก็คล้อยตามดีแล้วก็ด้วยความที่เราเห็นเข้ามาค่อนข้างเป็นหลายเดือนนะฮะ
เดือนสองเดือนอย่างนี้คือเห็นพฤติกรรมไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวไม่อะไรอย่างนี้
แล้วก็มีข้าวมีของมีทุกอย่างที่น่าเชื่อถือได้นะครับ
แล้วเราก็เลยต้องหลงเชื่อใจไปตรงนี้
ตอนนี้มันเป็น บังเอิญครับ
บังเอิญโชคดีของเขาและโชคร้ายของผม
เพราะงานเข้าคือผมขายคอนโดจากที่เคยขายจากที่เริ่มต้นใหม่ขายไม่ได้
พอเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทาง สองสามวันขายค่อนข้างได้เยอะเลย
เขาก็เลยเป็นจังหวะเหมาะตรงนี้ที่มาตีสนิท
ผม ตอนเขาเข้าทรงนี่เขามีอาการยังไงพี่
อาการเป็นคนกินเหล้าฮะเป็นเจ้าพ่อเจ้าเมืองกินเหล้าไม่เมากินเหล้าไม่เมา
จิตลิ้นแต่งตัวเป็นเจ้าเมืองสุรินนะเป็นเจ้าเมือง
แต่ตัวจริงของแกจริงแกไม่ดื่ม
ไม่ดื่มเหล้าครับแต่พอร่างทรงกินเหล้าหมดสองขวดนะครับผมเปิดให้กับมือแล้ว
มีสวดมนต์มีสะดอกเคาะมีอะไร
อย่าง
พ่อเมืองสุรินทร์การพูดการจาลักษณะตำหนักเขาให้เราหลงเชื่อ
การพูดกัญจาเขาหลอกล่อให้เราหลงเชื่อเขาจนได้
เนี่ยหลอกหลายราย ส่วนใหญ่ก็ไปหลอกเพื่อนบ้านแล้วเหมือนกับว่าครับ
ตีสนิทพอรู้จักแล้วก็รู้ข้อมูลเพื่อนบ้านไง
ก็เลยหลอกนู่นหลอกนี่เหมือนกับเพื่อนบ้านก็อุ้ยรู้ได้ยังไง
พอทักแล้วแบบ เออรู้ข้อมูลส่วนตัวเราได้ยังไง ใช่เนี่ย ความจริงไปแอบรู้มา
ตอนนี้นายต่อศักดิ์อยู่ในเรือนจำบางบอนนะคะ
คดีช่อโกงอยู่มาเดือนนึงแล้วนะคะ
ส่วนสำนักที่เจ้าตัวบอกว่าเป็นที่ทรงเจ้าอะค่ะ
ก็ย้ายไม่เป็นหลักแหล่งย้ายไปหลายที่ค่ะ
ล่าสุดไปอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ
ที่ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีในคดีช่อโกงนะฮะ

อันนี้เป็นคดีหนักนะคดีข้อหาที่หนักเลยล่ะคดีช่อโกงเนี่ยนะครับ
คือจะบอกว่าไปหลอกลวงชาวบ้านเขาโดยใช้วิธีการทรงเจ้าเข้าทรง
แล้วก็หลอกเอาเงินอะไรเขาเนี่ยมันก็ไม่เชิงเสียทีเดียว
แต่ใช้วิธีให้เขามานับถือให้เขาศรัทธาในฐานะที่เป็นร่างทรงก่อน
แล้วค่อยไปหากลวิธีในการหลอกลวงเขา
เดี๋ยวดูพฤติกรรมของนายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ
เผื่อท่านไปเจอเจอลักษณะคล้ายกัน
จะได้ตั้งสติแล้วก็คิดกันให้รอบครอบ
ผู้เสียหายที่ถูกนายต่อศักดิ์พักวัดที่อ้างตัวเป็นร่างทรงเจ้าเมืองสุรินทร์
ใช้กลอุบายหลอกเอาทรัพย์สินเนี่ยนะฮะ
เฉพาะที่มาแสดงตัวเนี่ยวันนี้ยี่สิบกว่าคนนะ
รวมมูลค่าความเสียหายกว่าสิบล้านบาท
เล่าว่านายต่อศักดิ์จะทำทีเข้ามาตีสนิทก่อน
บอกว่าตัวเองเป็นร่างทรงแล้วก็ใช้วิธีทำนายทายทัก
บอกวิธีแก้ว่าจะต้องไปดำเนินชีวิตยังไง
ต้องไปทำกิจการงานต่างยังไงเพื่อให้ราบรื่น
ทีนี้บางคนเนี่ยบังเอิญว่า
พอทำตามแล้วกิจการมันดีขึ้น
หรือชีวิตมันราบรื่นขึ้นไงคุณเขียนมาสอน
คือบอกไปสิบคนอาจจะราบรื่นขึ้นสักสี่ห้าคน
ซึ่งก็อาจจะราบรื่นเพราะตัวเขาเองนั่นแหละ ใช่
แต่มันก็เออมันก็มีคนเชื่อแล้วไง
พอคนเหล่านี้เชื่อแล้วทีนี้เขาก็จะเริ่มชวน
จากที่เคยเจอกันแล้วก็บอกนะทีนี้พอเชื่อก็ชวนแล้ว
ให้มาที่สำนักของเขาซึ่งสำนักของเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย
แล้วคนที่ชวนมาที่สำนักเนี่ยเขาจะชวนมาเฉพาะคนที่เขารู้แล้วว่า
อันนี้จะเป็นเหยื่อของเขาได้แล้วเชื่อเขาจริง
ไม่ใช่ว่าจะเปิดสำนักให้กับทุกคนเข้าไปนะครับ
คนที่ถูกเชิญเข้ามาก็ล้วนแต่เป็นเหยื่อที่
นายต่อศักดิ์เขาเลือกแล้วว่าคนนี้เชื่อเขาแน่นะฮะ
ถูกคนจับได้ทักท้วงหรือว่าคนเริ่มเห็นว่าเออ
ไม่เข้าท่าเข้าทางเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนสำนักไปเรื่อย
ส่วนกลการหลอกลวงก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของร่างทรงโดยตรงนะครับ
เพราะว่าเขาจะใช้วิธีการเวลาที่เขาร่างทรงออกไปแล้วอืมอ่า
ไม่ได้ลงแล้วก็เป็นคนปกติเนี่ยก็จะคุยกับเหยื่อบอกว่า
เขาเนี่ยเป็นพนักงานธนาคารนะมีตำแหน่งหน้าที่
เกี่ยวกับเรื่องการปล่อยสินเชื่อสามารถดูแลเรื่องกองการ
เอาหลักฐานมาค้ำประกันแล้วก็ให้วงเงินมากกว่าปกติกับลูกค้าทั่วไปได้
อย่างเช่นคุณฝากเงินสามหมื่นผมก็สามารถทำเรื่องกู้ให้สูงถึงสิบเท่านะ
คือได้ถึงสามแสนถ้าเอาเงินมาฝากแสนนึงเดี๋ยวผมทำเรื่องกู้เงินให้เลย
หนึ่งล้านอย่างนี้ แล้วเขาก็สามารถตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับบัญชี
เรื่องของการติดหนี้คงค้างหมายเลขคดีของเหยื่อแต่ละรายได้ด้วย
ทุกคนเลยยิ่งเชื่อไงคุณภาคภูมิ ใช่ ไม่รู้ไปเอาตรงไหนไปเอาไปเอามาตรงไหนไม่รู้
แต่เป็นว่าเขาสามารถไปหามาได้ ใครติดพวก หนี้กับธนาคารมี บัญชีอะไรเท่าไหร่ยังไงเขาไปหามาได้
เหยื่อแต่ละรายสูญเงินกับทรัพย์สินไปไม่ต่ำกว่าแสนบาทนะครับจากการตรวจสอบยังพบว่ามีผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อร่างทรงกำมลอนายนี้
ตั้งแต่ปี สองห้าห้าหก แล้วก็แชร์ข้อมูลเตือนภัยเอาไว้แล้วด้วย จนถึงขณะนี้ก็ยังมีคนตกเป็นเหยื่ออยู่ จนวันนี้พากันไปร้องทุกข์กับกองปราบปรามนะครับ
มีชายวัยสามสิบปีหนึ่งในผู้เสียหายที่ถูกหลอกให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าเขาตกเป็นเหยื่อของร่างทรงนายนี้ ตั้งแต่เมื่อปี สองห้าห้าเก้า ตอนต้นปี
ร่างทรงนายนี้มาหลอกเขาจนเชื่อใจ ว่า ช่วงเวลาที่ทำงานปกติเนี่ยเป็นพนักงานแบงค์จริง
เพราะว่าเขาสามารถตรวจสอบข้อมูลทางธนาคารของตัวคนที่ถูกหลอกได้
ประกอบกับบังเอิญช่วงนั้นเหยื่อต้องการปิดหนี้บัตรเครดิต ติดเครดิตบูโรอยู่
ก็เลยถูกหลอกว่าเออไม่ต้องกังวลมันมีเงินกองทุนการศึกษาอยู่
ถ้าคุณจ่ายเงินเข้ากองทุนการศึกษาสามหมื่นคุณจะได้วงเงินออกมาอีกสามแสน ค่ะ
คุณก็เอาไปใช้ปิดหนี้บัตรเครดิตเขาก็เลยหลงเชื่อเอาเงินไปให้
ภายในสามเดือนเนี่ยเขาสูญเงินไปหนึ่งแสนสองหมื่นบาทเพราะว่าหลอกให้เติมเงินเรื่อย
แต่วันหนึ่งเขาโทรมาบอกมาถามผมว่าเนี่ยเขามี ฟรีมันนี่แบงค์ของของธนาคารเขาเนี่ย
มีทุนการศึกษาที่จ่ายเงินสามหมื่นแล้วจะได้เงินสามแสนกลับมา
ก็คือทุนเนี่ยผมจะเอามาปิดปิดพวกบูโรต่างของผมเนี่ย
คือผมพอให้ตังค์ไปปุ๊บเขาสามารถเช็คบูโรของผมได้
ผมก็เลยมีความเชื่อมั่นว่า
คุณสามารถเช็ดบูโลของผมได้สามตัว
แล้วก็หมายเลขคดีดำคดีแดงของผมได้
ซึ่งผมเองยังไม่สามารถเช็คได้เองได้เลย
เขามาหลอกเราในเขาบอกเขาเป็นพนักงานธนาคาร

คือคือเขาอะผมคือผมพอรู้ว่าเขาเป็นร่างทรง
แต่ผมก็ไม่ได้แบบไม่ได้ฝักไหวเรื่องร่างทรงอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
รู้ว่าเขาเป็นร่างทรงบ้านเขามีหิ้ง
คือเขาเคยถ่ายรูปหิ้งให้เขาดูเนี่ย
หิ้งบ้านเขาเนอะมันก็มีหลายหิ้งดี
มีพระแม่อะไรเยอะแยะอะไรเทพเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างนี้
คือรู้ว่าเขาเป็นร่างทรงคือเขาคือเขาเข้าวัด
เขาไม่เที่ยวผับเขาไม่กินเหล้า
มันก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่แบบว่าน่าเชื่อถือ
สาเหตุที่เรามั่นใจมั่นเชื่อว่าเขาจะจะให้เงินเราจริงๆอะค่ะ

ครับเกี่ยวกับของทางแบงค์โดยตรง
ใช่คือเขาเข้าหาผมทางแบงค์อะไรอย่างเงี้ยคือเขามีการใช้วาทศิลป์ในการพูดค่อนข้างที่จะดี
รู้ทุกขั้นตอนกระบวนการขอสินเชื่อรู้แม้กระทั่ง ทุกอย่างครับ
บูโลของผมเนี่ยรู้หมดว่าผมจิกกี่ตัวจิกของอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่
รู้หมายเลขคดีดำคดีแดงคือเขาสามารถแบบเจาะลึกรายละเอียดของผมได้เป๊ะมาก
ซึ่งเขาสามารถแบบกระจ่างให้ผมผมก็เลยแบบเออปักใจเชื่อเขาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่วันหนึ่ง
ถ้าฟังข้อมูลจากผู้เสียหายคนนี้นะคุณเดี๋ยวมาสอน
อันนี้มันเป็นเรื่องที่น่าคิดมากและผมว่าตำรวจต้องขยายผล
เพราะว่านายต่อศักดิ์พักวัดเนี่ย
ที่ไปหลอกกับคนที่หลงเชื่อว่าเป็นพนักงานแบงค์เนี่ย

แล้วไปเอาข้อมูลต่างเกี่ยวกับ เรื่องของบัญชีธนาคาร
หนี้กับธนาคาร
หรือว่าคดีดำคดีแดงอะไรเนี่ยที่พ่อหนุ่มคนนี้เขาบอกเนี่ย
ไปได้มาได้ยังไงใช่หรือว่าเคยเป็นพนักงานแบงค์จริงจริง
แล้วแอบเอารหัสของเขาเข้าถึงข้อมูลอะไรของเขาไว้ได้
หรือมีคนในธนาคารขายข้อมูลอะไรให้เขาหรือเปล่า

ข้อมูลแบบนี้มันคือข้อมูลส่วนบุคคลจริง
ก็เมื่อกี้คนที่เป็นเหยื่อเขาบอกผมเองผมยังตรวจสอบของผมไม่ได้เลย

ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เชื่อไงนอกจากจะเลื่อมใสสัทธาโอ้เป็นร่างทรงเว้ย
มาเจอว่าเออปกติทำงานแบงค์ดูสิ รู้ข้อมูลเราหมดเลย
เขาก็เลยหลงเชื่อหมดเลยไง
เนี่ยนะฮะนายคนนี้ก็เลยใช้ข้อมูลสองส่วนประกอบกันนะครับ
ทำให้คนหลงเชื่อนะคือทั้งเป็นเรื่องของร่างทรง
แล้วก็เรื่องของเป็นพนักงานแบงค์
ตอนนี้ถูกควบคุมตัวไว้แล้วล่ะ
เพียงแต่ว่าผมว่าตำรวจต้องขยายผล
ขยายผลเพื่อไปถึงขบวนการไงเพราะมันทำคนเดียวไม่ได้
จริงไปเอาข้อมูลแบบนี้มันไม่ได้โอ้โหมานั่งหาอะไรคนเดียวได้หรอก
ยังไม่หมดค่ะเรื่องของร่างทรงแล้วก็มีปัญหาต้องตรวจสอบกันเนี่ย
มีร่างทรงคนหนึ่งเขาเป็นผู้ชายนะคะ
เขาอ้างว่าเขาเป็นร่างทรงของรัชกาลที่๕

ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
เนี่ยแล้วก็แต่งตัวนั่งเก้าอี้ไว้หนวด
แล้วก็โพสต์ภาพแบบนี้ในโลกโซเชียลคือกิริยา
แล้วพอคนไทยเห็นภาพเหล่านี้อยู่ในโลกโซเทียลเขาก็ไม่สบายใจกันไงคะ ใช่
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเลยทีนี้ทั้งทหารทั้งตำรวจไปเลยค่ะ
เนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้เขาอ้างว่าเป็นร่างทรงรัชกาลที่ห้านะคะ
คือแต่งตัวเรียนแบบทุกอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ย

บางภาพก็บอกด้วยว่าเนี่ยพระตำหนักประทับทรงสมเด็จพระปิยมหาราชนะเนี่ยค่ะ
แล้วเขาบอกพี่กัดว่าอยู่ที่เรือนหมอพรตำบลท่าไข่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ทุกคนที่เห็นนะคะบอกเลยว่ามันไม่เหมาะสม
เห็นแล้วมันไม่สบายใจจริงก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบ
ร้อยเอกอนุกูลวงแม่น้อยนำกำลังทหารชุดรักษาความสงบเรียบร้อยกองพลทหารราบที่สิบเอ็ด
ก็ไปเลยนะคะก็ไปเจอนายขเชนท่าเล็กอายุสามสิบเก้าปีเป็นเจ้าของบ้านค่ะ
คนนี้ล่ะ เขาอ้างว่าเขาไม่เคยแอบอ้างว่าเป็นร่างทรงนะ
เข้าใจผิดหรือเปล่า คนที่มาหาเขาเนี่ยเข้าใจผิดคิดไปเองแล้วก็มา
แต่งตัวทำท่าทางอย่างนี้ยังบอกไม่แอบอ้างเหรอ
เขาอ้างว่าคนเข้าใจผิดเนี่ยแต่เขาบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันเป็นภาพเก่าแล้ว สามสี่ ปีก่อน
ลูกศิษย์มาจัดพิธีไหว้ครู เก้าอี้บันลังสีทองก็เช่ามาช่วงจัดงาน
ใช้สิบห้าวันแล้วก็คืนแล้วชุดที่ใส่ก็ใส่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ใส่อีกเลย
ปกติมีอาชีพรับประกอบพิธีบายสีทำขวัญนาคตั้งสารพระภูมิ
งานบวงสวงต่างก็คือหาเงินเลี้ยงครอบครัวไม่ได้มีอาชีพทรงเจ้า
ไม่ได้เป็นร่างทรงหลอกลวงประชาชนนายคเชนเขาอ้างแบบนี้ค่ะ
ถ้าอาชีพหลักๆของผมเลยบอกตรงนี้เลยว่าทำฝันหน้า บวงสรวงแล้วก็ทำบายศรี
แต่ชุดนั้นซึ่งมันเป็นมันเป็นชุดที่ใส่ปีนั้นแล้วก็มาพร้อมกับอีบันลังนั้น
มันมีชุดอื่นด้วยไม่ใช่เหรอชุดแดงด้วยไม่ใช่เหรอ
มีครับชุดแดงชุดน้ำเงินชุดเขียว

ไม่เคยพูดว่าผมเป็นร่างทรงรัชกาลที่
แต่เจ้าหน้าที่ถามว่าอ้าวก็ในภาพผมเห็นคุณมีตั้งหลายชุดไม่ใช่เหรอ
ก็เลยไปเอาชุดออกมาหมดเลยแต่บอกผมไม่เคยใส่
คือจะมาบอกว่าลูกศิษย์หามาให้ใส่ทำพิธีไหว้ครู
คือคุณโตมาขนาดนี้แล้วคุณต้องรู้แล้ว
เกิดเป็นคนไทยเนี่ยต้องรู้แล้วว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าหยุดเถอะหยุดเดี๋ยวนี้เลย
คือต้องใช้คำนี้ว่าหยุดเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
หยุดการกระทำแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ขอความร่วมมือก่อน
หยุดพฤติกรรมแบบนี้แต่ถ้ายังไม่หยุดนะ
ยังแต่งกายเรียนแบบแอบอ้างแบบนี้อีก
จะโดนดำเนินคดีนะคะ
มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ประมวลกฎหมายอาญานะคะ

โทษนี่จำคุกสามถึงสิบห้าปีนะคะอืมเนี่ย

หลังจากที่ถูกเปิดเผย
เผยแพร่เรื่องของพฤติกรรมต่างนานาของร่างทรงทั้งหลาย

ก็เพื่อทำให้ท่านได้รู้ว่าเออ

ลองทำเหมือนกับร่างทรงที่เขาเผยแพร่คลิปของตัวเองผ่านสังคมออนไลน์ดู
ว่าเออที่เขาทำกันน่ะ
เราก็ทำได้นี่หว่า นะ อ่า ค่ะ
อันนี้คือบอยคลองหนึ่ง

เขาก็จะมีเรื่องการร่ายรำแล้วก็ใช้มีดดาบอะ มา ปาดฟืด ฟาดเข้าไปเนี่ย แม่ แต่ไม่เข้า ไม่มีเลือดออกเลย ไม่รู้ไงเขาอาจจะเป็นดาบจริงก็ได้ เขาอาจจะมีคาถาอาคมอะไรของเขาก็ได้แ ต่เอาเป็นว่าบออืม ค่ะ อืม มันดาบจริงเปล่า เหรอดาบไม่คม อืมยคลองหนึ่ง ก่อนที่เขาจะเข้าทรงเวลาเขาร่ายรำอะไรพวกนี้ ไม่เข้า นะฮะปาดไปปาดมาเนี่ยนะครับ
หื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
ลองทำแบบนี้บ้างนะฮะแล้วก็เผยแพร่ไปในสังคมออนไลน์

ไม่เข้า สุดยอดมาก

รู้ตัวเองว่า ผมก็ฟันแทงไม่เข้า
ฟันไม่เข้า สมมุติเลยเลยเล่มแรกก่อน

เล็บด้วย อืม อืม อืม เล็มนะ

โอ้โห เพิ่งรู้ว่าตัวเอง

อ้าวเขาทำให้ดูได้แล้วเขาบอกไหม

คือมีดดาบหรือว่าจะมีดทำครัวพวกนี้

ก็เอามีดยาวมาเอาลบคมทิ้ง

ก็ฟันไม่เข้าแล้ว คือมันไม่เข้าหรอกครับเพราะมันไม่มีคมฮะแต่ว่าเราต้องขออนุญาตเบลอไว้หน่อยนะเพราะว่า
ดูแล้วมันก็หวาดเสียวนั่นแหละนะครับ ระหว่างที่เขาทดลองเขาก็อัดคลิปไปด้วยแล้วก็เอาไปลงในสังคมออนไลน์นะฮะโอ้โหคนดูนี่เกือบล้านละ

นี่นะเขาก็บอกว่า
ไม่ได้เหนียวหรอกครับมีดมันไม่คมครับ
ถ้ามีดคมป่านี้ผมก็เลือดอาบไปแล้วครับ

เห็นมีตั้งหลายเล่มเลยที่บ้าน

ผมมีสองเล่มครับที่มันทื้อมันไม่มีคม

ถ้าผมหยิบเล่มผิดผมก็ตายครับ

แหมพี่ทำแบบนี้เนี่ย
แล้วทีนี้พวกร่างทรงเขาจะทำมาหากินอะไรกันล่ะ

อันนี้เขาบอกว่าเขาลบคมออกหมดแล้วเขาเลยทำได้

ที่เขาเป็นร่างทรงจริงแล้วเขาบอกว่าเขาทำได้โดยที่

ฟันแทงไม่เข้าเขาอาจจะมีวิชาอาคมของเขาจริงก็ได้
แต่มีใครเคยไปจับมีดเขาไหมคะ?

หรือว่ารู้ว่าเขากำลังจะทดลองหรือว่าทำแบบนี้กันที่ไหนบอกหน่อย

ไม่ได้เดี๋ยวพี่พาไปโรงพยาบาล